แต่ที่ต้องนำเสนอเพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์
ในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนเนี่ย

สายที่มันห้อยระยงระยางเนี่ย
มันทำให้เกิดเหตุสลดได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามเส้นทางนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าคอเธอเนี่ยไปเกี่ยวกับสายส่งสัญญาณ คอเกือบขาดและทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิตคาที่ไปดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกันค่ะ ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะ
เป็นภาพหลังเกิดเหตุแล้วนะ

แล้วมอเตอร์ไซค์ล้มไปโดยที่ไม่มีคนขับ

ในวงกลมสีเขียวคือผู้หญิงที่ไปประสบเหตุ
ส่วนวงกลมสีแดงเป็นผู้ชายที่นั่งอยู่บนรถบรรทุก
ซึ่งคาดกันว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ย
เกี่ยวเข้ากับสายส่งสัญญา

ผู้หญิงอีกคันที่ประสบเหตุเขาขี่มาพอดี
เขาก็เลยคอไปเกี่ยวกับสายที่มันห้อยลงมา

เป็นจังหวะคือต้องบอกเลยนะว่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เกิดขึ้นกับหญิงวัย สี่สิบ ปี เธอขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกสายส่งสัญญาณเนี่ยเกี่ยวเข้าที่บริเวณลำคอ คอเกือบขาดเลยนะ แต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตคา
ซึ่งภาพขณะเกิดเหตุพบว่าผู้ตายเมื่อสักครู่เลย

ขณะที่เกิดอุบัติเหตุ

คอเธอเกือบขาดแล้วหมวกกันน็อก
ยังติดกับศีรษะเธออยู่เลยคุณจุธรัฐ

หน้าโรงเรียนแก่นนคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเหล่านาดี

นี่นะคะในภาพคือมีรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วก็มีคนขับนั่งมาบนหลังคาด้วย

แต่ปรากฏว่ารถบรรทุกเนี่ยไปกระตุกสายสัญญาณเนี่ยคือมันขาดลงมามัน ย้อยมันห้อยมันคล้อยลงมา เนี่ยนะคะคอเธอก็เลยไปเกี่ยว แล้วก็เป็นภาพสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะอื อๆ ๆๆ
ในภาพชัดเจนนะคุณจุธรัฐ

เหตุมันเกิดจากรถบรรทุกคันนั้น
ที่ไปเกี่ยวเข้ากับสายส่งสัญญาณ
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบศพของนางสาวมณีเน่เจริญเงา
อายุสี่สิบปีเธอเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลย
ที่บริเวณลำคอมีบาดแผลชะกัน
พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มขวางถนนอยู่ด้วย
อกจากนี้ยังพบสายส่งสัญญาณสีดำเนี่ย
คือหลังจากที่เกี่ยวลงแล้ว

นายพัดพงศ์ผู้สิงจิตอาสาเครือข่าย

ซึ่งคนนี้เขาขับรถผ่านมา

ขณะนั้นเขาเองกำลังจะกลับบ้าน
ระหว่างทางพบเหตุสลดดังกล่าวที่เกิดขึ้น
ก็เลยลงจากรถมาตรวจสอบ

ซึ่งจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ทราบว่ามีรถใหญ่เกี่ยวเข้ากับสายส่งสัญญาณ
จนกระทั่งสายหย่อนลงมาแต่ไม่ขาดนะ
จังหวะนั้นรถของผู้ตายก็ขี่สวนมาพอดี

ซึ่งคำให้การของคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก่อนแหม

อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจบอกว่าจะต้องเก็บเอาไว้
แล้วก็นำไปประกอบในสำนวนคดีด้วย
ในวันนี้ทางครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิต
ก็ต้องเร่งทำความสะอาดศาลาพักศพภายในวัดป่าเทพนิมิตวนารามนะคะ
ตั้งศพจัดพิธีทางศาสนา
โดยนางสาวชะดาวันปัญญาพิมพ์อายุสิบเจ็ดปี
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยทั้งน้ำตากับผู้สื่อข่าวค่ะ

หาเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูทั้งพ่อทั้งตาทั้งยายและพี่สาว
เพราะส่วนใหญ่ป่วยแล้วก็มีโรคประจำตัวทำงานกันไม่ได้
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามารับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
หลังจากนี้ตัวเองและพี่สาวก็คงต้องหางานทำไป
พร้อมๆกับเรียนหนังสือเพื่อจะหาเงินมาช่วยเลี้ยงครอบครัวค่ะ คนที่ทำให้แม่เจ็บที่ให้แม่ตายก็อยากให้มารับผิดชอบ ตอนนี้พ่อก็คิดด้วยกับแม่ไม่ค่อยกินข้าว แค่นี้ก็มีไอ้แค่พี่สาวคนเดียว
ที่หางานทำอยู่ ก็ไม่อยากให้แม่ไปเร็ว ก็เลยว่าเจ้าของร้านก็จะเป็น เงิน ช่วยทำศพให้อีกทีหนึ่ง อืมทีนี้นี่น่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวของผู้ตายบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา ด้วยนะ ค่ะ
บอกว่ามันเหมือนมีลางบอกเหตุนะคุณจุธารัฐ
เพราะว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุก่อนที่คุณแม่จะออกไปทำงานเนี่ย
คุณแม่เนี่ยกำชับแล้วก็บอกกับตัวเองเลยนะบอกว่าถ้าแม่ตายเนี่ย

แล้วแม่ก็จากไปไปทำงานออกไปทำงานทั้งวันค่ะ
กระทั่งพอถึงตอนเย็นปุ๊บเธอมาทราบอีกทีว่าแม่เสียชีวิตแล้ว

เพราะว่าแม่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามญาติของผู้ตายคุยกันบอกว่า
จะจัดงานศพไปจนกว่าจะมีคนมารับผิดชอบเรื่องนี้
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัว

บอกเลยนะบอกว่าจะไปยื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าเรื่องนี้แน่นอนว่าต้องมีคนรับผิดชอบ
สายที่มันห้อยลงมาเนี่ย

หรือเป็นเพราะว่าสายมันชำรุดหรือเปล่า
นี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งนะ
ที่ทำให้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะต้องเก็บสายทั้งหมดลงใต้ดินถูกไหมคะ
อกจากจะส่งผลดีต่อทัศนียภาพของเมืองขอนแก่นแล้วเนี่ย
ก็ส่งผลดีกับคนที่เขาใช้รถใช้ถนนด้วย
ปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินด้วยนะคะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
บอกว่าตอนนี้ก็กำลังสอบสวนแล้วก็จะลงพื้นที่นะ
ก่อนหน้านี้คือลงพื้นที่ไปแล้วแล้วก็ไปเก็บหลักฐานมาแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะ

โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองมุม
คือมุมที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่เราให้เห็นสองมุมถูกไหมคะ
กับมุมหลังเกิดเหตุที่ผู้เสียชีวิตโดนเกี่ยวคอเกือบขาดไปแล้ว
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็คือ วิ่งต่อไปโดยที่ไม่มีคนขับขี่เนี่ยนะคะ วิ่งต่อไป

ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายผู้เสียชีวิตด้วย